กรณีที่มีผู้หญิงอายุยี่สิบเอ็ดปี
เขาไปแจ้งความแล้วก็ไปร้อง

ว่าถูกเจ้าอาวาสวัดแห่งหนึ่ง

ล่วงละเมิดทางเพศเขาถึงสองครั้ง

ถูกผีปอบผีเปรตเข้าร่างนะ

เธอบอกว่าเธอขยับตัวไม่ได้

ทีนี้เนี่ยไม่ใช่เธอคนเดียว

ล่าสุดมีผู้หญิงคนอื่นออกมาบอกเหมือนกัน

พอเห็นเป็นคดีก็ทีนี้กล้าออกมากันหมดแล้ว

แต่เธอรอดมาได้เพราะเธออ้างว่าเธอมีประจำเดือน

ตอนนี้ก็เป็นอดีตเจ้าอาวาสไปแล้วค่ะมาดูความคืบหน้ากันหน่อยค่ะ

ไปแจ้งความที่สพนาด้วง
แล้วก็ร้องเรียนที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัด

หรือนายบุญช่วยผ่านสำแดง

ที่วัดถ้ำประกายเพชรอำเภอนาด้วง

ไล่ผีออกจากตัวแล้วก็มีผู้หญิง
อีกหลายคนออกมาเปิดเผย
ว่าเคยโดนแบบนี้มาแล้วเหมือนกันค่ะ

มาบอกกับทีมข่าวของเราว่าสิบปีก่อน

เพราะว่าที่นี่ดังว่ามีพระดูดวงเก่ง

ต้องทำพิธีขับไล่ผีตอนกลางคืนด้วย
ต้องทำที่กุฏิเท่านั้นด้วย

ไปทำพิธีฟังเสียงผู้เสียหายคนนี้

ละค่ะ ผู้หญิงแล้วทีนี้ ว่าคนนี้มีมีผีมีพายอยู่ในตัว มีมีบอกว่ามีพายอยู่ในตัวนะ ต้องต้องเอาออก ต้อง ต้องกำจัดพายตัวเนี้ยต้องเอา ใช่ อ่าครับอ่า
ออกต้องฆ่ามันออกให้ได้แต่ว่าต้องมาบวชที่วัดเนี้ย

บาท จะทำกินเอง ทำกินเองโดยเขาที่
เขาจะมีโยมอุปถากเขาอะ จะทำกินเอง ครับ
แล้วทีนี้คนที่ไปอาบน้ำก็จะบอกกับ
พวกที่ไปศรัทธาพวกที่ไปอาบน้ำมนต์เขาก็จะอาบตรงนั้นก่อน
เขาให้อาบกลางแจ้งอาบที่วัดกลางแจ้งด้วย

เขาก็จะทักแต่ว่าคนที่เขาหมายปองไว้เนี่ย
เขาก็จะบอกว่าให้ไปบวชนะต้องมาบวชกี่วันกี่วัน
เขาก็จะบอกต้องเอาผีออกกันตอนกลางคืน

เวลากลางคืนเท่านั้น ตอนกลางวันนี้ไม่ทำ
จะทำตอนเฉพาะกลางคืนแล้วให้ไปที่กุฏิของเขาเท่านั้น
มูลแล้วใช้มุกเดิมเลยนะคะ

อ้างว่าผีเข้าต้องทำพิธีไล่ผี

ถูกเจ้าอาวาสวัดถ้ำประกายเพชร
นัดให้ไปทำพิธีไล่ผีนะคะ
วันเกิดเหตุพาเข้าไปทำพิธีในกุฏิ
ด้านในกุฏิมีโต๊ะหมู่บูชาตั้งอยู่
ด้านขวาของห้องมีที่นอนปูเอาไว้เลย
กลางห้องมีจีวอนขึงตากไว้
คล้ายกับเป็นฉากกั้นเพื่อบังที่นอน

เจ้าอาวาสรูปนี้ก็บอกว่าให้เดินไปหลังจีวรนะ

แล้วบอกว่ามีผีพรายอยู่ในร่าง

เท่านั้นแหละเจ้าอาวาสเอามืออ้อมมาจากด้านหลัง

แล้วก็เอามือลูบไล้ตามร่างกาย
รูปลงมาเรื่อยจนมาถึงอวัยวะเพศ
แล้วก็บอกว่ามีผีพรายอยู่ตรงนี้

เขามีไหวพลิบอ้างว่าเออมีประจำเดือนนะเลยรอด
พอรอดออกมาเขารีบกลับบ้านเลยนะคะ
แต่นักข่าวของเราก็ถามว่าแล้วได้แจ้งความไหม
บอกว่าไม่ได้แจ้งความตอนนั้นกลัวค่ะ

กลัวว่าชาวบ้านที่ศรัทธาในตัวเจ้าอาวาสจะไม่เชื่อ
จนมีข่าวว่าผู้หญิงอายุยี่สิบเอ็ดปี
คมคืนสองครั้งแล้วก็มาเป็นข่าวไปแจ้งความเนี่ยค่ะ

แล้วก็บอกด้วยว่าไม่ใช่เธอคนเดียวนะ

ที่ถูกเจ้าอาวาสรูปนี้ที่ตอนนี้เป็นอดีตเจ้าอาวาสไปแล้ว

คดีนี้ถูกเปิดเผยออกมาเมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมานะคะ
อย่างที่บอกล่ะค่ะว่าเริ่มจากมีผู้หญิงอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี

เขาไปแจ้งความไปร้องเรียนที่ศูนย์นำรงธรรมจังหวัดเลย
ว่าถูกพระบุญช่วยอายุห้าสิบสามปี
เจ้าอาวาสวัดถ้ำประกายเพชรอำเภอนาด้วง
หลอกให้ทำพิธีสะดอกเคราะห์แล้วก็ข่มขืน
สำเร็จความไคร้ถึงสองครั้งนะคะ
คือผู้เสียหายบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น สิบสาม สิงหาคมปีนี้ล่ะค่ะ
เขาไปปฏิบัติธรรมที่วัดนี้นะคะ

ถูกคุณสัยเข้าตัวเพราะมีรอยสักต้องปัดเป่า
ชั่วร้ายออกจากร่างต้องทำคืนนี้เลยทำในกุฏิด้วย
ก็พาเข้าไปในกุฏิเป็นห้องใหญ่เลยนะคะ
มีโซฟาสีครีมอยู่มุมขวาห้อง

กลางห้องมีเสือยางพาราปูเอาไว้
ใช้ยาสมุนไพรร้อยแปดจบนวดตามตัวเลยนะคะ
เชื่อว่ารักษาโรคได้ร้อยแปดโรค
นวดจนเธอบอกว่ารู้สึกร่างกายอ่อนแรง

แล้วก็เธอพยายามร้องตะโกนให้คนช่วย
แต่ถูกเอามือปิดปากเอาไว้

ใช้มือถูตามร่างกายของเธอด้วยนะคะ
แล้วก็พากลับเข้ามาข่มขืนอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่สอง
แล้วก็กลับไปนอนเหมือนเดิมเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
หลังเกิดเหตุเธอก็โทรศัพท์ให้ญาติมารับ

ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลนาด้วง
ลงความเห็นว่ามีร่องรอยของการถูกข่มขืน
และมีอสุจิอยู่ภายในช่องคลอดจริง

มีลูกศิษย์ของพระบุญช่วย
เดินทางไปหาหญิงสาวคนนี้ถึงบ้านเลยนะคะ

ให้พระเขาลาศิกขามาเลยไหม
แล้วมาแต่งงานให้เป็นเรื่องเป็นราว

พระบุญช่วยโทรไปหาเธอด้วย

เพราะมีผีปอบผีเปรตอยู่ในตัวจริง
เสนอค่าทำขวัญ สามหมื่น บาท
นัดเจอที่สพนาด้วง
แต่ถึงเวลาพระบุญช่วยไม่ไปตามที่ตกลงกันไว้

กันยายนที่ผ่านมาพระบุญช่วยหายออกไปจากวัดนะคะ

หายออกไปจากวัดถ้ำประกายเพชร
ลูกศิษย์ญาติโยมบอกว่าไม่รู้เลยว่าหายไปไหน
ท่ามกลางกระแสข่าวที่บอกว่า

หลายคนนะผู้หญิงหลายคนนะ
ที่ถูกกระทำในลักษณะแบบนี้เหมือนกันเนี่ย
เป็นสิบสิบคนนะคะคาดว่าแบบนั้นนะ
ก่อนจะหายไปก็เคยให้สัมภาษณ์อยู่นะ

บอกพร้อมจะสู้คดีอะไรพวกนี้นะครับ
หลังจากนั้นก็ยังมีหญิงสาวผู้เสียหายออกมาแฉพฤติกรรม
ความไม่เหมาะสมของพระบุญช่วยนะฮะ
บอกว่าตัวเองกับเพื่อนผู้หญิงอีกสามคนเคยไปเที่ยวที่วัด
แล้วก็ถูกพระรูปนี้ทักว่ามีสิ่งไม่ดีไม่เป็นมงคลอยู่ในร่างกาย

พาเดินเข้าไปในถ้ำบนเขา
พอไปถึงแล้วก็ให้นั่งทำพิธีครั้งละคนนะ
ก่อนจะลูบคลำร่างกายแล้วก็จับหน้าอก

แต่ไม่มีใครกล้าโวยวายหรือว่าขัดขืน
เพราะว่าตอนนั้นในถ้ำมันมืดมาก
ไม่เห็นใครว่าใครอยู่ตรงไหนถูกทำอะไรยังไง
แล้วก็กลัวจะเกิดอันตรายกับตัวเอง
หลังจากเกิดเรื่องก็ไม่กล้าบอกใคร
เพราะว่าคนในหมู่บ้านเคารพสัทธาพระรูปนี้มาก
แล้วก็ยังมีหญิงสาวอีกหลายคนที่ถูกทำแบบนี้

รวมถึงหญิงสาวที่มีอาชีพเป็นแอร์โฮสเตจนะฮะ
มีอยู่คนหนึ่งนะครับที่เป็นแอร์โฮสเตจ

แล้วก็ถูกเรียกเข้าไปในกุฏิเหมือนกัน
แล้วก็ถูกกระทำชำราวเหมือนกับคนอื่นเลย
กันยายนหลังจากเกิดเรื่องอื้อเฉาเกิดขึ้น
ผู้อำนวยการสำนักพุทธจังหวัดเลย
ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อเท็จจริง
แล้วก็หารือกับเจ้าคณะอำเภอด้วยนะครับ

จนที่สุดแล้วพระบุญช่วยเจ้าวาดวัดถ้ำประกายเพชร
ก็ออกมาปฏิเสธว่าเรื่องดังกล่าวไม่เป็นความจริง

ผู้หญิงคนล่าสุดนะที่เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมา
ที่บอกว่าไปตรวจแล้วมีหลักฐานอสุจิอยู่ในช่องคลอด
เนี่ยตอนนั้นนะฮะเนี่ยวันที่ให้สัมภาษณ์ตอน
บอกว่าต่อให้มีอสุจิในช่องคลอดเนี่ย

เขายืนยันว่าไม่รู้ว่ามีอสุจิไปอยู่ในช่องคลอดของผู้หญิงได้ยังไง ใช่
เขาก็จะแสดงความบริสุทธิ์ใจแล้วจะต่อสู้คดีให้ถึงที่สุด
ยืนยันว่าไม่รู้มันจะเข้าไปยังไง
เขาไม่รู้แต่เขาไม่ได้ทำอะไร

กระทั่งที่สุดแล้วยี่สิบกันยายน
พระบุญช่วยเจ้าวาดวัดถ้ำประกายเพชร
ไปศึกที่วัดมณีชนขุน
บ้านท่าสะอ้านตำบลท่าสะอ้านอำเภอนาด้วงจังหวัดเลยนะครับ
เดิมก็แจ้งกับทางผู้สื่อข่าวไว้ว่าเดี๋ยวจะศึก
เช้ามืดวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายน

กลางดึกคืนวันที่ยี่สิบกันยายนเลย

มีรายงานข่าวบอกว่านู่นแล้วฮะ
นั่งกระบะออกไปกับลูกศิษย์

ก็ยังมาวนเวียนเข้าออกวัดอยู่หลายครั้งอยู่เหมือนกันนะครับ
ส่วนใหญ่จะมาตอนกลางคืนแอบมา
เช้าวันที่ยี่สิบสี่กันยายน มีการทำบุญตักบาทเนื่องในวันพระมีญาติโยมเดินทางไปทำบุญ
ที่วัดถ้ำประกายเพชรตามปกติ อดีตเจ้าวาดคนนี้นะฮะ

หายออกจากไปวัดหายออกจากวัดไปอีกเหมือนกัน

นี่ตอนนี้ก็

เห็นทางภูมิกับการสพนาด้วง
พันธุ์ตำรวจเอกสุพศดวงภัยชุมนะฮะ

แต่เมื่อผลการตรวจสอบพยานหลักฐานออกมาหมดแล้วเนี่ย
ก็จะต้องดำเนินคดีต่อ

ว่าต้นเดือนตุลาคมนี้น่าจะส่งฟ้องคดีต่อสารได้